คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุบนท้องถนนหลายเหตุการณ์ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง
ต้องมาเตือนกันหน่อยเป็นอุทาหรณ์นะคะช่วงนี้ปลายปีวันหยุดยาวเยอะ
คนเดินทางท่องเที่ยวกันค่อนข้างจะเยอะด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะมีรถบิ๊กไบท์แหกโค้ง
พุ่งชนขอบราวสะพานและคนขี่ตกลงไปด้านล่างเสียชีวิตนะคะ
คือจากการไปตรวจสอบบนสะพานเห็นไหมคะมีบิ๊กไบท์จอดอยู่ลักษณะแบบนี้
คือมีลักษณะร่องรอยการเฉียวชนแต่คนขี่อยู่ไหนเขาก็มองหา
พอมองไปข้างล่างสะพานตกลงไปด้านล่างค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ด้านล่างที่เป็นสวนสาธารณะแบบนี้
ตรงนู้นนะฮะ นี่ค่ะเมื่อเช้านะคะสวนวงแหวนสุขสวัสดิ์
บริเวณสะพานยกระดับข้ามถนนสุขสวัสดิ์เชื่อมต่อสะพานภูมิพล
ทางลงถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดง ครับ
ร่างอยู่ด้านล่างบิ๊กไบท์อยู่ด้านบนสะพาน
ตำรวจสนราชบุรณะไปตรวจสอบค่ะสะพานจะเป็นลักษณะทางโค้งพอดี
ก็ล้มติดกับราวสะพานอยู่มีร่องรอยการเฉียวชน
มีรองเท้าหนังหุ้มข้อสีแดงตกอยู่ข้างหนึ่ง
มีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้าพังเสียหายเหมือนกัน
ทีนี้มีรถบิ๊กไบท์อยู่บนสะพานแต่ด้านล่างนี่สิคะ
พบร่างนายนันทวัฒน์เย็นชื่นอายุยี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์สีเขียวอะค่ะ
ตกลงไปด้านล่างสะพานสูงประมาณสามเมตรได้นะคะ
สภาพศพคือเลือดไหลออกปากออกจมูกออกหู
ใส่รองเท้าหนังหุ้มข้อสีแดงหนึ่งข้าง

อีกข้างหนึ่งก็ร่วงตกลงมาพร้อมกับคนขี่
มีหมวกกันน็อกตกอยู่ด้วยใบหนึ่งนะคะ
บริเวณพื้นขอบปูนมีร่องรอยคราบเลือด
คาดว่าผู้ตายตกลงมากระแทกและคอหักเสียชีวิต
ถ้ามองขึ้นไปขอบสะพานก็มีร่องรอยที่มันแตกหัก
ก็คงจะกระแทกแรงพอสมควร
เพื่อนผู้เสียชีวิตค่ะเป็นคนที่ขี่บิ๊กไบท์สีแดงอะค่ะ
ในเด่นอายุสามสิบสี่เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
ตัวเขาเองกับตัวผู้ตายเนี่ยขี่รถกันมาจริงแล้วมีเพื่อนมาอีกนะ
มากันสี่ห้าคันนัดเจอกันถนนพระรามสองจะไปเที่ยวหัวหินค่ะ
ผู้ตายขี่นำหน้ามาก่อนคาดว่าเสียหลัก
ก็เลยชนราวสะพานแล้วมันเป็นช่วงทางโค้งพอดี
ร่างกระเด็นตกลงไปเสียชีวิตอยู่ด้านล่าง
ส่วนในเด่นบอกว่าผมขี่ตามหลังมา
แล้วก็เอ๊ะไม่เห็นรถของผู้ตาย
ก็เลยพยายามจะมองหาปรากฏว่าเห็นว่าเหมือนกับไปพุ่งชนขอบทาง
เห็นแต่รถแต่ไม่เห็นคนก็ตะโกนหาว่าคนอยู่ไหน
พอชะโงกลงไปด้านล่างโอ้โห ตกลงมาแบบนี้ค่ะ อ๋อผมมาจากจากพัทยาครับ มาจากชลบุรีมาห้าคันครับ แต่น้องเขาอยู่แปดริ้ว มามากี่คัน ห้าคันอ๋อ ก็ขับมามาปกติด้วยนะ มาปกตินี่แหละแต่ผมไม่ได้ขี่ตามเขาติดๆไงเขาขี่มาก่อน แล้วเขาก็หายไปเลย
มีคนเห็นเหตุการณ์ที่เขาออกกำลังกายอยู่ในสวนนะคะ

เห็นมีอะไรก็ไม่รู้ล่วงตกลงมาจากสะพาน
รีบเดินไปดูปรากฏว่าเป็นร่างของผู้เสียชีวิตตกลงมากระแทกพื้นนะคะ
เขาก็ตกใจมากรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เห็นตอนหล่นปะ เห็นตอนลงก็คืออยู่ช่วงประมาณแหว่งๆนี้นะ อ่า จังหวะที่มันลอยข้ามมาแล้วตกกึ่งทางระบายน้ำกับ กับทางเดินออกกำลังเขาอะ อ่า อืม

คิดว่าอะไรร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยก็เอาคนนี่

ครับ แล้วก็ดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง

ก็ไม่ได้เชิงช่วยเหลือก็คือว่าดูว่าล่วงมาแล้วเราเราทำยังไงได้บ้างกับเขา
ก็ตามหลักก็คงจะต้องแจ้งให้เร็วที่สุด

มอไซค์ที่เขาคิดว่ามอเตอร์ไซค์ชนจากขอบนะนะ
อาจจะมาด้วยความเร็วไม่ชำนาญทางอะไรประมาณนั้น
พอมาถึงขอบนี้ก็อาจจะชน
จากข้างบนแล้วก็ตัวเขาลอยข้ามข้ามโค้งลงมาตกลงมา

ทีมข่าวของเราก็ถามเจ้าหน้าที่ให้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะขี่มาเร็วเหมือนกัน
สันนิษฐานว่าขี่มาเร็วแล้วก็แหกโค้ง

ตำรวจบอกว่าแต่เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

รวมถึงคุยกับเพื่อนที่มาด้วยกันด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร

และประสานญาติให้มารับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ครับ